ส่วนในพื้นที่สายไหมนะคะเกิดเหตุการณ์คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ล่อลวงเด็กหญิงอายุเก้าขวบไปกระทำชำเราอยู่ในห้องน้ำ

อาจารย์แอร์เป็นคนที่มีรอยสักเต็มตัวนี่นะคะ
ล่าสุดนะคะตำรวจนครบาลสายไหมควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุไปชี้จุด
ในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุเองเขาก็ยอมรับนะว่าก่อเหตุขึ้นมาจริงทั้งหมดเลยนะคะ
พนักงานสอบสวนตำรวจนครบานสายไหมควบคุมตัวในแอร์ค่ะ
อันนี้เป็นชื่อที่คนอื่นเขาเรียกกันนะคะ
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกก็คือบริเวณประตูสองประตูสองของโรงเรียนวัดเกาะสุวรรณารามอยู่แถวสายไหมค่ะ
ซึ่งในแอร์ผู้ก่อเหตุรับเด็กผู้เสียหายเก้าขวบขึ้นรถ
บอกจะไปส่งบ้านพักย่านสุขาพิบาลห้า
โดยอ้างว่าระหว่างทางปวดปัสสาวะก็เลยขอแวะเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำเนี่ยขอไปเข้าห้องน้ำในวัดได้ไหมวัดอยู่ดีบำรุงธรรมหรือว่าวัดอเงิน
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุก็คือที่วัดอเงิน
ผู้ต้องหาบอกว่าจอดรถหน้าห้องน้ำตรงสาลาสอง
หลังจากนั้นเดินเข้าห้องน้ำด้านหลังสาลา
โดยเด็กน่ะนั่งรออยู่บนรถจักรยานยนต์
หลังจากนั้นเขาก็ออกมากวักมือเรียกเด็ก

และพระในวัดเข้าไปช่วยไว้ได้นะคะ
นอกจากนี้ยังนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอีกหนึ่งจุดเป็นจุด
ที่สองก็คือจุดที่จับกลุ่มบริเวณปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง แยกสี่
เบื้องต้นตำรวจเปิดเผยว่าผู้ต้องหายอมรับสารภาพนะคะทำไปเนี่ยเสพกัญชามา

หลังจากการทำแผนควบคุมตัวกลับไปที่สนสายไหมอีกครั้ง
เตรียมยื่นขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรีฝากขังค่ะ